เริ่มกันที่ควันหลงหลังเกมที่นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
ชนะเจ้าภาพจอแดนหกประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะคะ
มีความน่ารักของครอบครัวแดงดามาฝากกันค่ะ
ธนิการแดงดานะคะก็ยิงได้หนึ่งประตูให้กับทีมชาติไทยในนาทีที่หกค่ะ
ก่อนที่จะเป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ชนะเจ้าภาพจอแดนไปถึงหกประตูต่อหนึ่ง
ซึ่งในเกมนัดนี้นะคะนายประสิทธิ์และนางกาญจนาแดงดา
คุณพ่อคุณแม่ของน้องไหมธนีการแดงดาก็มาให้กำลังใจลูกสาวติดขอบสนามด้วย
โดยคุณพ่อคุณแม่ของน้องไหมนะคะเดินทางมาพร้อมกับนางวรมนอยู่เย็น
แม่ของสหรัฐอยู่เย็นรวมกับนายพันธุ์และก็นางทองเพชรเพชรวิเศษ
คุณพ่อคุณแม่ของวารุณีเพชรวิเศษแบ็คขวาเพื่อนร่วมทีมชบาแก้วของน้องไหมค่ะ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องใหม่ก็นำอาหารไทยมาฝากด้วยนะคะ
ก็เป็นการฉลองชัยให้กับลูกสาวที่เก็บชัยชนะได้แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยค่ะ
มีก็ของที่พวกอาหารไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างกินยากเลยก็
เอาพวกหมูทอดอะไรมาฝากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่นี่เราก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้กินหมูเลย
ก็ดีใจแหละมันก็เป็นพ่อแม่ก็คือกำลังใจแบบส่วนหนึ่งในชีวิตเราเลย
แล้วก็แฟนบอลทุกคนด้วยที่แบบมาเชียร์เรา
มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหลืออีกเกมนึงก็หวังว่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของพวกเรา
เราคิดว่าพวกเราน่าจะได้รับชัยชนะด้วยแล้วก็ต้องไปฝรั่งเศส
หมายว่าพวกเราทำได้อยู่แล้วค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เมื่อวานนี้ทำประตูได้นั่นก็คือมิรันดานะคะ
สุชาวนีนินธรรมรงค่ะกองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ
ก็บอกว่าการทำประตูได้ตั้งแต่ สิบห้า วินาทีแรกถือเป็นประตูที่เร็วที่สุดในชีวิตของเธอเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ตอนที่เล่นให้กับมหาวิทยาลัยที่เบอร์เล่ที่สหรัฐอเมริกาไม่เคยทำได้เร็วขนาดนี้มาก่อนค่ะ
อันนี้ ประตูเร็วที่สุดหนูเคยยิงได้ค่ะส่วนหนูก็ดีใจ
หนูก็ดีใจที่ยิงประตูครั้งแรกที่เอเชียนคัพอะค่ะ หนูคิดว่าทุกคนในทีมจะสู้อะค่ะ
หนูก็อยากสู้หนูก็อยากไปพาทีมไทยแล้วก็เมืองไทยที่บอลโลกค่ะ
ซึ่งรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะคะนักเตะสาวไทยค่ะจะเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ
คืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง เมษายนนี้ หรือว่าเช้าวันที่ สิบสาม เมษายน เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับพวกเธอนะคะคว้าอันดับที่หนึ่งและสองของกลุ่มให้ได้เพื่อคว้าโควต้าไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกค่ะ